เขาเคยโพสต์ตัดเพาะเอาไว้ในวันลอยกระทง

ซึ่งเป็นน้องสาวของพี่เท่งเถิดเทิงเนี่ย

ที่อยู่กับคุณแม่พร้อมกับข้อความว่าลืมบางคนมาซบลงที่ตรงตักแม่เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกัน
พี่ส้มเช้งเนี่ยต้องลบโพสต์ดังกล่าวทันที

พี่มาราภรรยาพี่เท่งหรือเปล่า
นะคะอันนี้ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไป

ภรรยาพี่เท่งพี่มาลาเนี่ยเขาได้มีการโพสต์

เป็นเรื่องของครอบครัวใช่แล้วและล่าสุดก็ตอกย้ำ

ด้วยภาพของน้องลูกสาว

เราไม่รู้หรอก เป็นยังไงเนาะ มีหลายประเด็น

แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะพี่